รัฐบาลคอสชออกกฎหมายมาม่า

ขณะที่รัฐมนตรีบางคนก็ไม่รู้แนวทางทำงาน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับได้กล่าวในระหว่างเป็นประธานปาฐกถาพิเศษ
เรื่องแนวทางปฏิรูป กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ตามนโยบายรัฐบาลว่า สอง ปีที่ดำรงตำแหน่งพยายามแก้ปัญหาด้านกระบวนการยุติธรรม
ทั้งกฎหมายเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมกฎหมายที่ขัดแย้งหรือว่าแย้งกับรัฐธรรมนูญ
และเดินหน้าปฏิรูปซึ่งการขับเคลื่อนช่วงที่ผ่านมา
พบว่ามีกฎหมายที่มีผลบังคับใช้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับ
แต่ว่าเกินครึ่งไม่สามารถบังคับใช้ได้จริง
เพราะกฎหมายลูกหรือประกาศกระทรวงไม่สามารถออกมาบังคับใช้ได้
ถือเป็นปัญหาของประเทศไทย
อีกทั้งมีรัฐมนตรีบางคนยังไม่ทราบว่าเมื่อมีกฎหมายแล้ว

และรัฐมนตรีบางคนยังไม่ทราบว่ากฎหมายลูกของกระทรวงตัวเองยังไม่ออก
พร้อมยอมรับว่ากังวลเรื่องการขาดขาดการบูรณาการด้านกฎหมาย บ้านเราเนี่ยกฎหมายมีเป็นโหหลายพันฉบับสี่ห้าพันฉบับนี้ บางอันมันล้าสมัยบางอันมันซ้ำซ้อนบางอันเนี่ยแล้วใครไปจัดระเบียบคุณคิดว่าใครจะจัดกระทรวงนู่นกระทรวงนี้ก็ฉันก็ถือของฉันอยู่พรบนู่นพรบ ก็ถือกันไปถือกันมาอยู่เนี่ยแล้วใครจะเอารวมสิบ เอ่อเรื่องเดียวกันอาจจะไปอยู่ในสามสี่กระทรวงเนี่ยใครจะรวมอย่างเงี้ย
จะต้องจัดระบบตรงนี้ให้ได้

เพราะมันถูกมันถูกเป็นมาตั้งนาน
คุณจะใช้เวลาปีครึ่งปีทำเรื่องนี้ผมว่าไม่ไม่ใช่
ผมห่วงแล้วระบบนี้มันจะถูกสานต่อไหม

หวังให้กระทรวงยุติธรรมเป็นผู้แทนฝ่ายบริหาร
บูรณาการกระบวนการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เช่นอายการตำรวจองค์กรอิสระ
ร่วมขับเคลื่อนเพื่อนำไปสู่การพัฒนา
และบูรณาการด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
โดยไม่ปล่อยให้ประเทศเสียประโยชน์ครับ